ทุกผู้ชมครับมีเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นระหว่างสามีภรรยาที่จังหวัดตากนะฮะ
นี่สามีเนี่ยจะไปตามง้อภรรยาภรรยาไม่ยอมคืนดีด้วย

ยิงครับโมโห ยิงใส่เขาจนบาดเจ็บแล้วตัวเองก็หลบหนีไปนะครับ อืม
นี่เจ้าหน้าที่กำลังช่วยกันประถมพยาบาลเบื้องต้นนะฮะ
ผู้ที่บาดเจ็บอายุห้าสิบสองปีนะครับชื่อนางแพนนะฮะ
ถูกสามียิงแล้วก็ทิ้งไว้ริมถนน เข้าหมู่บ้านห้วยบวกหลวง

ตากนะครับ โชคดีกระสุนไม่โดนจุดสำคัญนะครับ
แถวหน้าผากเนี่ยครับแถวศีรษะนี่นะฮะ
มีรอยถูกยิงอยู่สองแผลนะครับ
จากนั้นก็ช่วยนำตัวส่งโรงพยาบาล
เหตุการณ์เกิดขึ้นเย็นเย็นเมื่อวานนี้นะครับ
เพราะว่ามือยิงเนี่ยที่เป็นสามีของคนเจ็บ ยิงภรรยาแล้วก็หลบหนีไป
ซึ่งคนที่ก่อเหตุชื่อนายมณัฐเครืองิ้วชื่อเล่นชื่อแดงอายุห้าสิบห้าปี
คือความจริงแล้วเขาเป็นอดีตสามีนะฮะเขาเลิกกันแล้วนะ
หลังจากก่อเหตุในแดงเนี่ยขี่จักรยานยนต์หลบหนีไป
ไปตามทางเส้นทางหมู่บ้านเด่นนะฮะ
ชุดสืบสวนก็กระจายกำลังกันเพื่อติดตามตัวมาดำเนินคดีนะครับ
เดินหาตระเวนหานะสายตรวจก็ขับรถออกค้นหารอบหมู่บ้านเลย
นี่ชุดที่เดินเท้าก็มี ไปดูตามบ้านหลังต่างในหมู่บ้าน
ไม่เจอนายแดงนะฮะยังไงก็ไม่เจอ
นี่ส่องดูเลยนะไม่เจอเลยนะครับ
จนกระทั่งมีเบาะแสจากกล้องหน้ารถของชาวบ้านนะครับ
บอกไปเห็นนายแดงนี่
ที่ว่าขี่จักรยานยนต์หนีมาหลังจากยิงอดีตภรรยา
กำลังไถอยู่ตามถนนนะฮะ
นี่ฮะเสื้อผ้าการแต่งตัวรถจักรยานยนต์เนี่ย
ใช่เลยคนนี้ตำรวจก็ไล่ติดตามไปตามเบาะแสเลยนะครับ
ไปเจอจักรยานยนต์ของนายแดง ไปล้มอยู่ที่ริมถนน
แต่ไม่เจอตัวนะฮะนี่จอดทิ้งเอาไว้อย่างนี้
หรือว่าล้มหรืออะไรยังไงก็ไม่รู้ แต่ไม่เจอตัวในแดงนะครับ
นี่ตั้งแต่เย็นเมื่อวานนะครับจนกระทั่ง
เช้าวันนี้นะครับท่านผู้ชมครับ ตำรวจก็ตามหาตัวต่อแล้วก็เจอตัวนะฮะเนี่ยฮะ
เพราะได้บ่อแสว่านายแดงเนี่ยมันหลบอยู่แถววัดบ้านเด่น
สุดท้ายก็ไปตามเจอตัวจนได้ไปซ่อนตัวอยู่ที่ริมท่าน้ำของวัด
ในสภาพอิดโรย นายแดงสารภาพว่ายิง อดีตภรรยาจริงนะครับ
โดยใช้ปืนสั้นไทยประดิษฐ์นะฮะ ตำรวจก็ตรวจยึดมาเป็นหลักฐาน
เคยอยู่กินด้วยกันยี่สิบกว่าปีมีลูกสองคน
นายแดงมีอาชีพรับจ้างนะฮะเป็นช่างปูนนะครับ
ทำการทำงาน เมาแล้วชอบทำร้ายร่างกายภรรยาด้วยทำให้นางแพนเนี่ยขอเลิก
พอเลิกกันไปนายแดงก็พยายามกลับมาง้อขอคืนดียังไงนางแพนก็ไม่ยอมคืนดีด้วย
จนเมื่อวานนี้มาขอคืนดีอีกนางแพนก็ไม่ยอมสุดท้ายนายแดงนี่โกรธนะฮะ
เอาปืนมายิงเขาเลยนะครับแต่มาดักซุ่มยิง โชคดีเหลือเกินกระสุนนี่แค่เฉียวเฉียวถาก ค่ะ
เกิดโดนเขาตายขึ้นมาทำยังไงเนี่ย มีกล้องวงจรปิดของร้านขายของชำในหมู่บ้านนะครับ
พบว่าก่อนเกิดเหตุนางแพนเนี่ยขี่จักรยานยนต์มากับหลานชาย นี่นะฮะ
แต่ว่านายแดงเนี่ย คือตอนนั้นขี่จักรยานยนต์ไล่ตามเข้ามา
ที่ขี่มาที่ร้านขายของเนี่ยมาขอหลบนะฮะไม่ได้มาซื้อของ
เพราะถูกนายแดงเนี่ยขี่รถไล่ตามนี่หลานชายก็มาด้วยไปรับมาจากโรงเรียน
นายแดงก็พยายามมาง้อขอคืนดีแต่นางแพนยังไงก็ไม่ยอมนะฮะ
นี่เห็นไหม สุดท้ายนายแดงเนี่ย ขี่รถออกไป เห็นไหมเนี่ยมาตะโกนอยู่
คือยังไงนางแพนเขาก็ไม่ยอมคืนดีเขาก็ไม่ยอมออกมา
ชาวโบ้งชาวบ้านแถวนี้ก็เนี่ยฮะ มาคอยระแวดระวังให้
แล้วนายแดงก็ขี่จักรยานยนต์ออกไปนะฮะ นางแพนก็คิดว่าเออก็คงน่าจะจบเรื่องจบราว
ก็เรียกหลานขึ้นรถกลับบ้าน แต่นายแดงก็พอเขาขี่ออกไปนะ
นายแดงก็ขี่รถตามไปติดติดนะฮะ อ่านี่กล้องวงจรปิดของร้านค้าเนี่ย ตามด้วยเหรอคะ
เขาเห็นเหตุการณ์หมดเห็นไหมนึกว่าไปแล้วนี่เห็นไหมขี่ตามไป อืม
แล้วไปดักซุ่มยิงเขา อาของนายแดงบอกว่าก่อนหน้านี้
นายแดงหลานชายอยู่กินกับนางแพนที่บ้านหลังตรงข้ามยี่สิบกว่าปี
หลังหลังนายแดงนี่โอ้โหดื่มเหล้าหนักมากเมาแล้วก็ไม่ทำงานทำการ
หาเรื่องทะเลาะแต่เมียนะฮะจนกระทั่งเมียเนี่ยต้องหอบลูกหนีไปอยู่บ้านญาติ
นายแดงเองก็ไม่ได้เปลี่ยนพฤติกรรมนะตอนที่เมียหนีไปอะ
ซึ่งญาติพี่น้องบอกว่าไม่มีใครจะไปประกันตัวนะครับ

ทำให้อดีตสามีเนี่ยพฤติกรรมเปลี่ยนไปเพราะทำใจไม่ได้ที่ลูกเสียชีวิต
รับไม่ได้ แล้วก็เสียลูกชายไปอีกคน ใช่เสียลูกชายไปคน คือลูกชายน้อยใจพ่อไหม คงจะเป็นอย่างนั้นแหละ ปีกว่าใช่ไหมที่เสียลูกไป พ่อเขาเป็นคนที่ชอบด่า ปีกว่า ชอบด่าชอบบ่นชอบไล่ ทีนี้สิ่งที่ทำให้เธอรอดชีวิตมาได้เธอเชื่อว่าเป็นเพราะ เหรียญครูบาวังพรหมเสโนนะครับ
เป็นเหรียญของพระเกจิอาจารย์จากวัดบ้านเด่นนะฮะ ที่ชาวบ้านเคารพนับถือนะครับ
ซึ่งท่านละสังขารไปเมื่อ สิบแปด มกราคมปี สองห้าหนึ่งหก ตอนนั้นด้วยวัย แปดสิบสอง ปี หกสิบสอง พรรษา
ซึ่งได้รับการขนานนามจากชาวบ้านว่าท่านเป็นเทพเจ้าแห่งความเมตตาแห่งแดนล้านนา
ซึ่งทางคนเจ็บเนี่ยคือนางแพนเนี่ยเขาแขวนติดตัวไว้
ก็เลยเชื่อว่าด้วยบารมีของเหรียญครูบาวังก็เลยรอดชีวิตมาได้นะครับ